คราวนี้เราไปดูเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กัน
เราไปดูเกษตรกรที่เขาปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะคะ
บนสวนวิเศษจุมพลบ้านน้ำโจรค่ะ

ปลูกเป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกว่าพันต้นเลยนะคะ
เจ้าของสวนคือนายการวิเศษจุมพลค่ะเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่
ที่ทำเกษตรกรรมกับภรรยา
ต่อยอดอาชีพชาวสวนจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่
ไปหาสายพันธุ์มะม่วงจากจังหวัดพิจิตรมาปลูก
แล้วก็ทำมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
ช่วงที่เข้ามาทำแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ให้คำแนะนำ
คำปรึกษาด้านต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลา
การตัดแต่งกิ่งการราดสารการฉีดยา

ก่อนออกฤดูการใช้ปุ๋ยยาอาหารเสริมต่าง
คือให้ข้อมูลถ่ายทอดวิทยายุทธ์อย่างเต็มที่นะคะ
จนได้ผลผลิตที่ดี
ที่ห่อถุงคาร์บอนนี้นะคะ

ใช่นะคะก็ทำไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูกในรุ่นแรก
เรียกว่าผลผลิตดีเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ
จนสามารถขายได้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท

ลูกอวบอิ่มเต่งตึงมาก
โอ้โหเห็นมะม่วงสุกแบบนี้

ข้าวเหนียวมะม่วงใช่เออแหม
ขายดิบขายดีแบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่า
ราคาจะต้องดีขึ้นไปอย่างแน่นอน
เพราะว่าในอนาคตถ้าหากเพิ่มมาตรฐาน

ก็จะสามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละร้อยบาททีเดียว
และจะมีรายได้จากการขายมะม่วงปีละกว่าล้านบาทเลยนะคะ
และต้องบอกว่าเห็นสวยน่ารับประทานแบบนี้

ต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นสิงคโปร์หรือว่าประเทศในแถบยุโรป

เพราะว่ามะม่วงเนี่ยนะขายดิบขายดีมาก

คนจีนเนี่ยมาที่เมืองไทยเนี่ยเขาสั่งเลยนะ
Mango ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างแรกเนี่ยฝรั่งก็ชอบคนจีนก็ชอบ ใช่แล้ว Mango Mango ต่างชาติชอบมาก
แล้วก็ไปทำเป็นเมนูหลายอย่างมะม่วงปั่นก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ซึ่งลักษณะจุดเด่นของมะม่วงสายพันธุ์นี้
ก็คือว่าจะมีผลใหญ่สีเหลืองนวลรูปทรงสวยงามเห็นไหมคะ
ดูแล้วนี่น่ารับประทานทีเดียวแล้วก็ไม่มีตำหนิ
รสชาติหวานกลมกล่อมเนื้อแน่นแสนอร่อยเลยทีเดียวนะคะ

ฝากบอกเลยถ้าใครอยากจะไปทานมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสดจากสวนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ไปได้เลยนะที่งานหมากม่วงหมากปรางของดีศรีสวรรคโลก
เขาจัดวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ
เรียกว่าขนทั้งสวนไปเลยจะได้มะม่วงสดถูกต้อง
ไม่แน่นะพวกกิ่งพันธุ์พวกต้นเล็กนี่นะคะ
ก็สามารถที่จะไปซื้อมาปลูกที่บ้านก็ได้เดี๋ยวไปขอความรู้เรื่องของการปลูกต้นไม้ก็ได้
เอาล่ะใกล้ถึงช่วงหน้าร้อนหรือว่าเข้าหน้าร้อนแล้วแบบนี้
ผลไม้หลายชนิดเขาก็เริ่มที่ออกมาแล้ว
เหนียวมะม่วงหน้าร้อนโอ้โหเป็นอะไรที่แบบหลายคนรอคอยมาก
แต่ว่าช่วงแรกราคาอาจจะค่อนข้างสูงนะ
เดี๋ยวก็ต้องรอไปสักพักนึงเดี๋ยวให้ผลผลิตออกเยอะหน่อย

หวานเต็มกำลังก่อนนะคะ